มีผู้ชายคนนึงเขาเข้าป่าที่เชียงใหม่

ไปตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้า
เที่ยงก็แล้วบ่ายก็แล้วเย็นก็แล้ว
ยังไม่กลับมาที่บ้านก็เป็นห่วงค่ะ
ท้ายที่สุดตอนที่ออกไปตามหานะ

แต่เจอในสภาพที่ไร้ลมหายใจ

มีรอยงูเขี้ยวงูมันฉกอยู่ที่แขนค่ะ

หันไปเนี่ย อ่าเนี่ย สิบห้าแล้ว
คุณผู้ชมฮะตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหานะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเจอคนที่ประสบเหตุเนี่ยนะ

พิงกับต้นไม้แล้วก็คอพับไปด้านขวา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ป่าชุมชน

จังหวัดเชียงใหม่ค่ะและผู้เสียชีวิตที่

นายบุญนะออกไปหาของป่าตั้งแต่เก้าโมงเช้า
เมื่อวานนะคะจนถึงตอน
บ่ายตอนเย็นเอายังติดต่อไม่ได้

ไม่ได้เอาอะไรที่ยังชีพไปด้วยเลย
ประกอบกับฝนตกลงมาอย่างหนักด้วย

กลัวว่าจะเกิดอันตรายก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่

แล้วก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นนี่เห็นไหมคะ

งูมากัดที่ข้อมือข้างซ้าย

ก็นำร่างออกจากป่าที่เกิดเหตุ

มันเป็นพื้นที่สูงชันแล้วมันลื่นด้วย

ตำรวจพร้อมด้วยแพทย์นิติเวช
ก็จะตรวจชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น

นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ

เตือนชาวบ้านว่าถ้าเกิดเข้าป่า

ต้องมีชุดที่ป้องกันสัตว์มีพิษได้

ไม่งั้นก็จะกลายเป็นเหตุสลดแบบที่เกิดขึ้นนะคะ
ช่วงนี้ก็หลายคนนะเข้าป่า

หาสิ่งของของป่าต่างบ้างนะครับ